มาถึงข่าวของไข่มุกเมโลเมโลนะฮะ

หอยกระจงโดงที่เคยซื้อนะฮะห้าสิบบาท

แล้วก็เจอมุกเมโลเม็ดเบอร์เลอร์
ขอโทษขอโทษอีกครั้ง
ยังไง โอ้โห ตอนนี้ตัวละห้าร้อยครับ

ใช่ไม่คือชนบุรีเนี่ยที่พี่หัวลากนะฮะแต่เดี๋ยวไปกระบี่ก่อน
เขามีเขาอยู่เขาบอกมีตั้งสองเม็ดอะ อ๋อที่มุกเมโลใช่ไหมคะ
นี่แหละฮะขอร้องเพลงได้ไหมเพลงอะไรจ๊ะโอโอปักใต้บ้านเรานี่ไงภูเขาและมุกเมโล
ใช่ เออ เข้าใจเข้าใจแปลงนะ ฮะอ้าวไปที่นี่ครัวซือดะนะครับ เปลี่ยน ไปนะ นะ
เลขที่ห้าสิบสี่ถนนมหาราชซอยสิบในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ครับ
ไปเจอกับพี่อาพรจำเริญลาบอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านนะ
เป็นเจ้าของมุกเมโลครับเจ้าตัวเล่าแบบนี้บอกว่านี่แหละฮะ
นี่คนนี้เล่าบอก เหตุที่เอาภาพบุ๊กเมโล
ดังกล่าวมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพราะว่าเห็นข่าวมุกเมโล
ที่ชนบุรีกับนครศรีธรรมราชจึงนึกขึ้นได้ว่าฉันก็มีนะฮะ
ลักษณะแบบนี้เลยสองเม็ด เป็นมุกที่แม่ให้มาเมื่อสามสิบปีก่อน
พี่อภรเล่าต่อบอกว่าเอามุกทั้งสองเม็ดเนี่ย

ทางร้านยืนยันยืนยันว่า

ถ้าเสนอราคามาเป็นที่น่าพอใจ
นิบอกว่านิก็จะขายครับ
กี่ล้านดี อะลองฟังดูครับ
นายวีระเดชแซ่ฮ่ออายุสามสิบแปดปีเขาเป็นเจ้าของร้านกระบี่อันดามันเพลท่านนี้แหละฮะ
เปิดเผยบอกว่ามุกของพี่อาพรเมื่อสักครู่ตรวจสอบแล้วเป็นมุกเมโลของจริง
ส่วนการซื้อขายขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับทั้งรูปลักษณ์ของมันสภาพของมุก
ส่วนมุกของพี่อาพรหากจะขายทางร้านก็พร้อมจะรับซื้อครับ
เอาล่ะไปชนบุรีกันชนบุรีฮะจำพี่นี่นี่นี่นี่เพื่อเสื้อสีม่วงนี่
จำได้ พี่ขับรถหัวลากที่จะไปซื้อหอยกระโจงโดงมาทำอาหารให้เมียกิน
ซื้อมาจากสะพานปลาแหลมชะบังห้าสิบบาทเท่านั้นเองตอนนี้โอ้โหรวยไม่รู้เรื่องนะฮะ
ปรากฏว่านี่แหละครับเอาไปให้สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติที่กรุงเทพในตรวจ
นี่เขาออกใบเซอร์ให้เลยคุณเอ้ยแล้วคุณดูนะถ้าพูดถึงว่าไปดูเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ
พิจารณาจากรูปลักษณ์ด้วยใช่ไหม อันนี้มันกลมสวยอะก๊อฟ ครับ สวยมาก
หกสิบห้าจุดห้าหกห้ากรัต ถูกต้อง นะฮะ นี่แหละครับ ไปกันอีก ที่หนึ่ง เลขก็สวย
ไปดูคนที่เคยขายหอยกระจงโดงบ้าง พี่สำนวนวัฒนวิเชียรอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลที่ชุมชนบ้านแหลมฉบังเก่าหมู่สามตำบลทุ่งสุขลาศรีราชาเนี่ย
หลังจากที่ข่าวออกไปบอกว่ามีคนมาซื้อหอยกระโจงโดงไปห้าสิบบาทแล้วเจอ
ไข่มุกเมโลตอนนี้ยังประเมินค่าไม่ได้เนี่ยโอ้โหคนมาหาซื้อครับ
พี่สำนวนว่าไงนะฮะมีคนมาขอซื้อตัวละห้าร้อยบาทเธอไม่ขายครับ
เธอบอกว่าฉันจะเก็บไว้ลุ้นเองจ้า พี่สำนวนยังเล่าต่ออีกนะคุณผู้ชมนะ
เคยมีคนเจอนะแต่จะรู้ไม่รู้หรือว่าจะไปขายได้ราคาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
พี่สำนวนบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกเรือประมงของของพี่สำนวนเนี่ยเคยเจอมาแล้วนะ
เคยเจอมาแล้วไอ้มุกเมโลเนี่ยในหอยกระจงโดงด้วยหลายเม็ดด้วย
ตอนนั้นเนี่ยมันเม็ดเล็กๆเขาบอกตอนนั้นก็ขายได้ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทครับ โอ้โห
มีน่าล่ะเจ๊ไม่ขายเลยนะฮะเก็บไว้ ลุ้นเอง ค่ะ
แต่จริงหอยกระจงดงอร่อยนะลวกจิ้มเอาไปต้มลวกจิ้มหรือว่าผัดฉาก็ได้มันก็ทานอร่อยดีเหมือนกัน
แต่ไม่รู้คนจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวเขย่าดูหอยกระจงดงมีมุกหรือเปล่า นั่นเออ

ตอนนี้โฟกัสไม่ได้อยู่ไปที่ โฟกัสไปที่ เมนูแล้วนะ
มีหอยมีมุกเมโลหรือเปล่า เมโลหรือเปล่า